พาคุณผู้ชมไปชิมไปแชะแล้วก็ไปชมสถานที่แห่งนี้
นี่คือร้านอาหารวิวดีรสชาติเด็ดกับรจนาคาเฟ่ย่านนทบุรี
จะอร่อยแซ่บขนาดไหนแล้วรจนาจะเลือกเจ้าเงาะหรือไม่

รจนาคาเฟ่ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ ชื่อต้องนะครับ เป็นเจ้าของร้านรจนาคาเฟ่นะครับ
รจนาคาเฟ่คือเป็นธีมของเรานะคะเพื่อได้เข้ากับวรรณคดีไทย
คู่กับเงาะป่าครับที่ร้านเราจะเน้นอาหารไทยอีสานนะครับ
แล้วก็จะมีเป็นโซนคาเฟ่ขนมเค้กนะครับบรรยากาศ

บ
ปลากระพงสองใจนะครับ
เด็ดตรงที่ว่าเราจะเป็นน้ำ

น้ำมันเราจะเปลี่ยนประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ

เพราะว่าถ้าน้ำมันดำแล้วทอดมาปลาจะไม่สวยครับ

เราจะใช้อาหารทะเลกุ้งนะครับ
ปลาหมึกหอยแล้วก็เนื้อปลาครับ
พริกแกงนี่ก็จะเราจะมีร้านประจำที่เขาทำเองนะครับ

กุ้งคั่วพริกเกลือนะครับจะเป็นกุ้งแม่น้ำ

คลุกกับเครื่องสมุนไพรเป็นกระเทียมหอมอย่างนี้ครับ

ถึงรสชาติแบบว่าเผ็ดร้อนนิดนึงครับ
แกงส้มแป๊ซะปลาช่อนทอดนะครับ

ลูกค้ามาเนี่ยส่วนมากจะสั่งแป๊ซะปลาช่อนครับ

ในน้ำแกงส้มนะครับเราใส่เนื้อปลา

ข้าวผัดรจนานะครับมาต้องสั่งนะครับ
แล้วก็ปูม้าตำถาดเหลาทะเลนะครับ

แล้วก็จะเป็นเค้กครับของหวานที่ลูกค้ามาแล้ว

ลูกค้าสั่งประจำคือสามสหายโซดา
เป็นไซรัปผลไม้ครับผม
ความเชื่อของเรานะครับที่หลักๆเลยทางร้าน
จะบูชาองค์ปู่ทาเวสวรรณ
ปู่พญานาคที่อยู่ในกลางบ่อน้ำเนี่ยครับ

ฝันเห็นท่านมาไหว้อยู่ในบ่อครับ
สององค์เป็นองค์สีขาวกับองค์สีดำ
แล้วก็บางทีก็จะมีเด็กที่ร้านนะครับ

จะเห็นไหว้ในน้ำขึ้นมาให้เห็นเลยครับ
แล้วก็หลวงพ่อกลวยแล้วก็พี่ไข่ครับ

ส่วนตัวก็เชื่อในเรื่องศาสตร์ด้านนี้ด้วยนะครับ

เราบูชาท่านเชื่อในสิ่งที่ท่านมี
ทุกอย่างดีดีหมดเลยนะครับ

ติดใจในบรรยากาศของร้านนะคะ

โดยเฉพาะกุ้งเผาย่างสุกกำลังดี

ชอบก็เป็นกุ้งเผากับเมี่ยงค่ะ

เชิญชวนนะครับแฟนๆตลอดข่าวนะครับ
มาที่ร้านรจนาของเรานะครับ

อย่าลืมแวะมาชิมที่ร้านรจนาคาเฟ่นะครับ